ก็อย่างที่ทราบนะฮะวันนี้พรรคร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียงของพรรคเพื่อไทยที่แถลงข่าวกันเนี่ย
วันนี้ก็แจ้งชัดเจนว่าแต่ละพรรคเนี่ย จะได้รับการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี กันกี่กระทรวงกี่กระทรวง มากน้อยแบบไหนอย่างไร ค่ะ
ก็ตามสัดส่วนของจำนวนสส นี่ฮะตอนนี้เนี่ยเราได้รับ การคาดการณ์ตำแหน่งรัฐมนตรีจากโควต้าที่แต่ละพรรคได้ อันนี้จากแหล่งข่าวของเราเลยนะ อืมค่ะ
ล่าสุดนะวันนี้เลย เพื่อไทยเนี่ย ที่แถลงข่าวบอกว่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแปดกระทรวง
รัฐมนตรีช่วย อีกแปดแล้วก็สำนักนายกอีกหนึ่งเนี่ยรวมเป็นเก้าเนี่ยนะฮะหรือจะเป็นช่วยบวกสำนักนายกรวมแล้วเป็นเก้าเนี่ย
ถ้าว่าการนะฮะเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการนะครับคาดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย แปด กระทรวงนะฮะจะมีมหาดไทยต่างประเทศ
นี่นะครับนี่แปดรัฐมนตรีว่าการนะฮะของพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคอันดับสองของขั้วรัฐบาลนี้นะฮะ
จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยได้โคต้าว่าการมาสี่กระทรวงนะฮะ
คาดว่าจะได้เกษตรท่องเที่ยว สาธารณสุข แล้วก็พาณิชย์ ท่องเที่ยวกับสาธารณสุข อ้าวกระทรวงเดิมเหรอคะพี่อุ๋ย ค่ะ
อันนี้คือของเดิมณปัจจุบัน แต่ยังเป็นหมอหนูหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
ทุกผู้ชมครับพรรคพลังประชารัฐนะครับสี่สิบเสียงสส ได้โควต้ารัฐมนตรีมาเนี่ยว่าการเนี่ยสองกระทรวง
คาดว่าได้แน่นอนคือกลาโหม และศึกษาธิการ ศึกษาธิการนี่ตอนนี้ก็ อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่า อ่าจะเป็นบิ๊กป้อมหรือจะเป็นใครนะครับ ใครจะนั่งตำแหน่งนี้
อันนี้เป็นแหล่งข่าวนะ ค่ะ อันนี้เป็นแหล่งข่าว ไม่ได้คาดการณ์เองนะฮะ
ไม่ได้คาดการณ์เองเป็นแหล่งข่าวนะฮะ ถ้าถ้าออกมาไม่อย่างนี้ท่านก็ไป
เดี๋ยวผมจะไปว่าแหล่งข่าวให้ เป็นแหล่งข่าวระดับสูงของผม ค่ะ
ของพี่นะ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร อ่า อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้เขามา
มีสามสิบหกเสียงสสนะฮะ ได้จัดสรรมาสองรัฐมนตรีว่าการ
บวกสองช่วยตำแหน่งช่วยเราไม่พูดถึงกันแล้วกันเอาว่าการ
ว่าการก่อน คาดว่าได้พลังงาน และกระทรวงแรงงาน นี่นะฮะกระทรวงพลังงาน
ตอนนี้คุณสุพัฒนพงศ์นี่ฮะก็นั่งพลังงานอยู่ไม่รู้ว่าจะได้นั่งต่อหรือเปล่า
แรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นใช่ไหม จากทางรวมไทยสร้างชาติ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแรงงานอยู่ ใช่ค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาได้หนึ่งว่าการ คุณวราวุฒิศิลปะอาชาปัจจุบันก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ อยู่แล้วค่ะ
คาดว่าได้โคต้า เหมือนเดิม พรรคประชาชาตินะครับ กระทรวงเดิม ค่ะ
ซึ่งมีเก้าเสียงสสนะฮะ ชาติไทยพัฒนามีสิบเสียงสสนะฮะนี่ประชาชาติมีเก้าเสียงสส
คาดว่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง
ตามที่ได้รับการจัดสรรกัน อ่านี่เป็นการคาดการณ์นะฮะ ค่ะแหล่งข่าวของพี่อุ๋ยค่ะทั้งหมดเนี่ยค่ะ
แรงข่าวระดับสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะเดี๋ยวรอดูอันดับแรกพรุ่งนี้เอาโหวตนายกให้ผ่านก่อน
รอดูพรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกัน ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมี อ่าใช่